ทุกผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีนะครับ
เธอเป็นอดีตเจ้าหน้าที่เทศบาลหนองแคร์เสียชีวิตอยู่ที่รถยนต์หน้าบ้าน
ค่ะ นะที่เบาะนั่งหน้าคนอ่าเบาะนั่งคนขับนะครับ
ที่รถที่จอดอยู่หน้าบ้านนะฮะที่สระบุรีนะครับ แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่รู้สึกแปลกใจที่สุดเนี่ย
ก็คือตอนที่เข้าไปตรวจค้นในบ้านเนี่ยนะฮะบ้านหลังนี้นะครับ
ด้านในบ้านเนี่ยในตัวบ้านเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยกองกระดาษทิชชู่นะครับ
นี่คือรถยนต์นะฮะที่ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตอยู่นะครับ
ส่วนด้านในเนี่ย พอเปิดประตูเข้าไปดูเนี่ยนะครับ โอ้โห กระดาษทิชชู่นี่ฮะ
โห เป็นกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วนะฮะ เยอะมากนะคะ
กองสูงแบบท่วมหัวบางจุดนี้สูงประมาณสองเมตรอะ อืม
แล้วก็ปะปนไปกับพวกกล่องทิชชู่นะครับ บางจุดก็เอากล่องทิชชู่เนี่ย
เรียงกันจนสูงเกือบเท่าเพดานบ้านอะ อืม
ลักษณะแบบนี้นะฮะนี่คือในบ้านเลยนะครับ
บ้านนี้อยู่ที่ตำบลหนองแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ
คือเมื่อวานนี้ตำรวจสพนแคร์ได้รับแจ้งนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้นะครับ
พอไปตรวจสอบเนี่ยพบว่านางนวรัฐอายุห้าสิบสามปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในรถที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านที่เบาะนั่งคนขับนะฮะ
ลักษณะห้อยขาลงกับพื้นประตูรถเปิดอยู่นะครับ
รถก็ฝุ่นเกาะหนาด้วยนะฮะ แล้วก็มีพวกแก้วน้ำนะครับ
ที่ยังไม่ได้ดื่มวางอยู่ที่กระโปรงท้ายรถนะครับแล้วก็มีกระดาษทิชชู่กองอยู่ข้างรถ
ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาก็เต็มไปหมด นี่ฮะนี่ข้างรถนะ ค่ะ อืม
ส่วนในบ้านก็เต็มไปหมดอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้นะครับ
พบว่าบ้านก็ปิดอยู่นะฮะส่วนด้านในก็ลักษณะเป็นแบบนี้โอ้โหเยอะจริง
มีแต่ทิชชู่ค่ะ คุณนฤทธิ์ก็ไปนะครับ รถของผู้ตายก็ยังจอดอยู่นะครับ
บ้านก็ปิดเงียบอยู่ส่วนกระดาษทิชชู่กับข้าวของต่างก็ยังอยู่ในบ้าน
ค่ะยังไม่มีการเก็บออกไปนะครับเราเจอเจ้าของบ้านนะฮะ
ทำให้ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นผู้เช่ามาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้า
ก็สิบสี่ปีแล้วนะครับผู้ตายเคยทำงานอยู่ที่เทศบาลตะบลหนองแคร์
ปกติไม่ค่อยสูงสิงกับใครชอบเก็บตัวเงียบนะครับ
คือทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าก็รู้ว่าลาออกจากงานมาสักสี่ปี
ช่วงที่ลาออกจากงานมาก็เก็บตัวเงียบแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะฮะ
กับเพื่อนบ้านก็แทบไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันเลย นี่เป็นภาพที่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ทางเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าทางผู้ตายที่มาเช่าบ้านอยู่
เขาจะมีวินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งนะจะคอยมารับมาส่งแบบพวกซื้อข้าวซื้อปลาซื้ออาหารมาส่ง
เอาเป็นว่าเขาแทบไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ แล้วตอนที่เสียชีวิตแล้วทราบข่าวแล้วมาดูกันเนี่ยนะฮะ
พบว่าทางผู้ตายเองเนี่ยเขาอยู่ที่นอกประตูบ้านลักษณะเหมือนกับ
จะขึ้นรถหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้นี่ตอนที่กูภัยก็มาช่วยเก็บศพนะครับ
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือเนี่ยอยู่ในรถแล้วนะครับ
เปิดประตูบ้านเข้าไปก็เจอพวกกองกระดาษทิชชู่
แบบทับถมกันจนสูงกระจายทั่วบ้านไปหมด ลักษณะเหมือนกับ
จะเอาวางเอาไว้จะปิดประตูไม่ให้ใครเข้าหรือว่า
อะไรยังไงก็ไม่น่าใช่นะครับลักษณะมันก็เหมือนกับ
มีการเช็ดใช้แล้วด้วยค่ะนะ หมอที่มาชนะสูตรศพบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเขามีโรคนะครับป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำ
เหลืองอาจจะใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยคอยซับร่างกายอยู่ตลอดเวลาก็ได้ พอใช้แล้วทีนี้ก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนก็ทิ้งไว้ในบ้านก็ทับถมกันจนเป็นกองขนาดนี้
ปกติเขาอยู่กับใครเหรอครับอยู่คนเดียวค่ะอืมใช้ชีวิตคนเดียวอืมใช่
แต่ก่อนเขายังปกติอยู่ก็ไปซื้ออาหารทานเลยเป็นคนไม่ค่อยคุยกับใครอย่างนี้
เงียบอะคนซื้ออาหารผู้ชายที่เขาจ้างมาใหม่อะครับทำไมอะ
ไป มาบอกว่าป้าพาไปดูหน่อย เขาดูท่าเขาไม่ค่อยดี
แต่เขามานอนข้างนอกอยู่สามสี่วันแล้วนะนอนในรถ
พอป้าลุงไปก่อนลุงไปเห็นเขาตอนนี้กำลังกำลังยังไม่ทันสิ้น
ดูเฉยก็กลัวของหายเขาเข้าใจงั้นนะ ไม่ให้คนเข้า
เวลาเขาเป็นอะไรแล้วกลัวเพราะในนั้นยังมีของใช้ทุกอย่าง
มีตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม มีเครื่องซักผ้า มีเตาไมโครเวฟ

เขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วมันจะในนั้นมันเน่าแล้วมันน้ำไหล
อุ้ยโทษทีเห็นคนนู้นบอก คนนั้นบอกคน อ๋อเป็นมะเร็งก็ต้องชำระตลอดเวลา
ทานอะไรไปเห็นเขาบอกว่าทานอาหารไม่ได้มาเป็นเดือนทานแต่พวกน้ำน้ำ
พวกแก้วนั้นมั้งเขาจะไปซื้อมาให้
คนคนนั้นบอกคนที่ซื้ออาหารให้ทานอะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่เคยสูงสิงกันไม่ค่อยได้พูดกันอะ

เขาก็ไม่ทักนี่เดี๋ยวนี้ตอนที่หมอยังไม่ป่วยน่ะทัก
เราก็เอ๊ะทำไมใช้เยอะจังนี้เราก็ไม่ได้รู้

ทิชชู่ทิ้งหลายหลายห่อมาทิ้ง ห่อใหญ่ๆอะห่อมาเอ๊ะยังบอกว่าเอ๊ะ
เขาไม่กินข้าวมาสี่วันสามวันสี่วันแล้ว
แล้วทำไมไม่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่

เราก็พยายามไปตามหา พี่วินมอเตอร์ไซค
ที่คอยซื้อข้าวซื้อน้ำส่งให้กับผู้ตายอยู่นะฮะ

เขาก็ไม่อยากให้ข้อมูลอะไรนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางสพนแคร์บอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องเรียกผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอบปากคำดูนะครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยสาเหตุการตายมันมาจากโรคประจำตัว

เพราะว่าผู้ตายเองเขาก็เหมือนกับอยู่คนเดียวด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็มีญาตินะครับที่มารับศพไปแล้วนะครับ
ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านอ้อยในตัวเมืองสระบุรีนะครับ
จะชาปนกิจศพพรุ่งนี้เลยนะฮะ อืม